คุณผู้ชมคะวางตะข่ายดักปลาแต่ว่าไม่ได้ปลา คราวนี้ได้อย่างอื่นแต่เขาบอกว่าที่ได้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวลูกนะ ครับครับ
กลัวกลัวเหลือเกินตัวพ่อตัวแม่มันจะอยู่ในคลองนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าได้อะไรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยคุณผู้ชม ดูสิดู นี่คือนายสงบชื่นกลิ่นอายุ ห้าสิบสอง ปี ไม่ได้หมายถึงลูกจระเข้นะคะ โอ้โฮ ครับ
หมายถึงชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านอยู่ที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเขาพาผู้สื่อข่าวไปดู ที่จับได้เนี่ยเป็นตัวลูก ความยาวสัก เจ็ดสิบเซนติเมตรหนัก สาม กิโลกรัมนะ
ก่อนหน้านี้ คุณสงบเนี่ยเขาไปวางตะข่ายดักปลาในคลองสีบัวทองหน้าบ้านนะคะแล้วก็ไปเก็บตะข่ายดักปลาเนี่ยตอนเช้าตอนไปถึงนะ คุณสงบเขาบอกอุ้ยผมพังงะเลยอะเจอลูกจระเข้มาติดตะข่ายแบบเนี้ยชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันอาจับมาใส่ไว้ในโอ่งมังกรหน้าบ้านก่อนแล้วชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เดินทางมาดูก็กลัวไงว่า
ถ้าจับตัวลูกได้แล้วเนี่ยมันจะมีพ่อจระเข้แม่จระเข้ตัวใหญ่อยู่ในคลองไหมก็เลยเตือนลูกหลานลูกหลานเอ้ยห้ามลงเล่นน้ำช่วงนี้เลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะอันตรายหรือเปล่าดูเด็กสิเนี่ยก็ไปจับหางกันแบบนี้ฟังเสียงคุณสงบค่ะ ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาไปปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติต่อ
แต่ทีนี้ทางด้านคุณพี่สงบเนี่ยเขาบอกว่าขายไปแล้ว
ลูกจราเข้เนี่ยขายไปพันหนึ่งมีคนมาขอซื้อไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ส่วนชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่ากลัวพอจับจราเข้
ได้ลูกจราเข้แล้วเนี่ยนะกลัวว่าพ่อแม่จราเข้จะอยู่ในคลอง
คลองนี้มันกว้างประมาณสักห้าสิบเมตรค่ะ ใช่ คลองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ครับ
ลึกสามเมตรแล้วมันยาวเนี่ยหลายกิโลเมตรเลยมันขนานคู่ไปกับถนนค่ะ
จุดนี้อยู่ห่างจากฟาร์มเลี้ยงจอราเข้ประมาณสิบกิโลเมตร
และที่ผ่านมามันมีข่าวออกมานะคะว่าเจอจราเข้ตัวใหญ่ในคลอง
แต่มันก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแบบชัดเจน
รอบนี้มาเจอลูกจอราเข้ตัวเป็นมาติดตะข่าย

หวั่นว่าจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านนะคะ
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาดูหน่อย

และก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกจราเข้แบบนี้อีกกี่ตัวนะ
เพราะเวลาจราเข้มันออกมามันออกเป็นไข่หลายฟองนะครับ